ถังแก๊สเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะเขาก็เลยแบบซุ่มดูซะหน่อย
มั่นใจว่าโจรมันต้องกลับมาอีกแล้วมันก็มาคุณผู้ชม
แต่ฝั่งเจ้าของร้านเขาก็ซุ่มอยู่แล้วเขาก็มีปืนเหมือนกัน
สุดท้ายคนร้ายโดนยิงบาดเจ็บครับนี่ฮะนี่ฮะสภาพของเขาเป็นยังไงล่ะ
จะไปขโมยของเขาสุดท้ายนี่ฮะโดนยิงเลยนะฮะ
เพราะว่ามีคนโดนยิงอันนี้อยู่ที่ลานปูน
ไปถึงก็ไปเจอนายเกษมอายุสี่สิบสองปีจริงคือเขาเป็นคนร้ายเข้าไปขโมยของ
แต่ว่านั่งบาดเจ็บเลือดอาบอยู่เพราะโดนปืนยิงคุณผู้ชมโดนยิงเข้าแก้มก้น
แล้วก็ที่ขาข้างขวาอ่าตำรวจมาเสร็จปุ๊บ
กู้ภัยก็มาช่วยกันประถมพยาบาลไปส่งโรงพยาบาลก่อนถึงแม้จะเป็นคนร้ายก็ตาม
ส่วนคนยิงเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะชื่อว่านายประจวบอายุเจ็ดสิบสามปีเขาก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
บอกว่าผมกับลูกผมเนี่ยทั้งลูกสาวลูกเขยเนี่ยมาซุ่มจับโจร
มันน่ะนะย่องมาขโมยของในร้านขายโรตีของลูกสาวหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดมันเอาถังแก๊สไปสี่ใบเตาสองอันกระทะสองอันรถจักรยานยนต์พระเครื่อง
แทบจะหมดเนื้อหมดตัว ทีนี้คืนวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะฮะตนเองก็เลยเฮ้ยชวนกันไปดักซุ่ม
คิดว่าคนร้ายต้องมาแน่เลยนั่งตั้งแต่สองทุ่มแอบอยู่นะจนสักห้าทุ่มมาแล้วฮะ
คนร้ายขี่รถกันมาสองคน แล้วหนึ่งคนก็กำลังลงมือตัดสังกะสีที่กันร้านอีกคนหนึ่งย่องเข้าไปในร้านไปขโมยของ
ตนเองก็เลยวิ่งออกไปไล่จับนะหนึ่งในคนร้ายก็ปีเข้ามาหาก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปหนึ่งนัด
แล้วคนร้ายยิงสวนกลับมาไงนะฮะกระสุนก็มีการยิงสวนกันไปทีนี้ก็ไปโดนคนร้ายบาดเจ็บไปหนึ่ง
อีกคนนึงพอเพื่อนโดนยิงใช่ไหมนู่นฮะขี่รถหลบหนีไปเลย
หมดแล้วนะ ถังแก๊สเตา เตาทำโรตี มันขนไปหมดแล้ว แล้วก็ไอ้ เหรอขโมยอะไรลุง
ล้อแม็กเครื่องมงเครื่องมืออะไรหมด
เมื่อคืนนี้มันก็มา แต่ผมไม่ได้มามามามาดู
คืนนี้ยังไงมันก็ต้องมา มาจริงๆอะผมซุ่มตั้งแต่สองทุ่ม มันมันวิ่งเข้ามาจะทำร้ายลุงไหมที่ลุงจริงๆอะ มันวิ่งเข้าหาลุง เอ้า ขอให้หยุดวิ่งวิ่งเข้าวิ่งวิ่งไปเลย ใช่ วิ่งเข้าหาลุงเลย นี่ฮะเดี๋ยวก็สุดท้ายก็คงต้องสอบสวนเพิ่มเติม
ทั้งคุณลุงประจวบแล้วก็ลูกนะฮะเพราะว่าคือเขาก็เป็นผู้เสียหายโดนขโมยของแต่ว่าก็มายิงคนร้ายบาดเจ็บไปเดี๋ยวตำรวจเองก็ต้องสอบสวนทั้งสองฝ่ายทั้งคนร้าย
ด้วยแล้วก็ฝั่งของผู้เสียหายด้วยแล้วก็ว่ากันไปตาม